แต่นักเตะจากบุรีรัมยูเนเต็ดไม่ติดในทีมชุดนี้เลยนะครับ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยครับ
จะอุ่นกับไต้หวันฮ่องกง สิบหก และ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ผู้รักษาประตูมีสรานนท์อนุอินจากเชียงราย
ปฏิวัติคำไหมของแบงคอกแล้วก็ชัดชัยบุตรพรมของ บี จี ปทุมก็ comeback กลับมาติดอีกครั้งหนึ่ง
ของแบงคอกกฤษฎากาแมนของชมบุรีเอเลสดอเลาะนะครับ
ก็ย้ายจากท่าเรือไปอยู่กับบาหลียูไนเต็ดที่อินโด
จักรพันธ์ไพรสุวรรณของ บี จี เฉลิมศักดิ์ขีของการท่าเรือ

และจักริดลาตระกูลติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับจากประจวบ
ส่วนกองกลางครับวิรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทอง
สหรัฐอยู่เย็นจาก บี จี เช่นเดียวกับพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ
ธิริพันธ์พ่วงจันทร์จากแบงคอกอนัญญสังวาน
ติดชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับจากลำพูนปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
จากการท่าเรือชนะทิพย์สงกระสินจากฟอนตาเล่ที่เจลีก
วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ ชันณรงค์พรหมศรีแก้วชลบุรี
สุปโชคสารชาติจากคอนซาเรซัปโปโรของเจลีกอีกหนึ่งคน
ส่วนกองหน้าธีรสินแดงดาของบีจีและธีรศักดิ์เผยพิมาย
จากการท่าเรือครับโปรแกรมสองนัดย้ำอีกครั้งหนึ่ง
สิบหกมิถุนายนหกโมงเย็นนะครับเจอกับไต้หวันครับ
ทีมชาติไทยแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงนะครับ
จากนั้นเนี่ยสิบเก้ามิถุนายนหนึ่งทุ่มไทยเจอฮ่องกงนะครับ
ที่ฮ่องกงสเตดียมทั้งสองนัด ก็ถ่ายทอดสดทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ ส่วนวอเล็กบอลสาวไทยลงซ้อมต่อเนื่องสองชั่วโมงนะครับ
วันที่ผ่านมาซึ่งก็โค้ดด่วนนะครับ
เตรียมตัวพร้อมที่สุดแน่นอนในการเล่นนัดที่สองของสัปดาห์แรกในศึก
ส่วนอัชราพรคงยศครับ นักตบคนสำคัญที่เป็นตะคิวจากเกมแพ้อิตาลีสองต่อสามเซต
ในเกมแรกมาหลายคนกังวลว่าการเจ็บจะหนักไหมล่าสุดเพียวก็ลงฝึกซ้อมแล้วนะครับ
การเล่นฟิตเน็ตดูจากท่าทางไม่น่ามีปัญหาอะไรในการเล่นเกมนัดนี้แน่นอนครับ
ถิติไทยเจอแคนาดานะครับแข่งขันเย็นวันนี้ครับ
สี่เกมไทยชนะสามแพ้หนึ่งไล่เรียงแบบนี้ครับ
ก็ไปดูจากนัดล่าสุดนะครับไทยก็แพ้แคนาดาไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
ชิงแชมป์โลกแล้วก็สามครั้งนะครับ
ก่อนหน้านี้เราชนะหมดเลยนะครับชนะในเนชั่นส์ลีกไปสามเซตรวด
ปีสองพันยี่สิบสอง ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ก็ชนะสามเซตรวดเหมือนกันนะครับในเนชั่นส์ลีกแล้วก็เวิลด์กลางปีหรือว่า
ชื่อเดิมเนี่ยนะครับไทยชนะแคนาดาไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ
ส่วนมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่
ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะลงสมัครตำแหน่ง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ปัจจุบันมีสองคนพร้อมจะลงชิงตำแหน่งคือ
คุณวรวีมะกุดีแล้วก็คุณเปียพงศ์ผิวอ่อนนะครับ
ล่าสุดมาดามแป้งมีการไลฟ์เมื่อวานจะไม่ลงสมัครแน่นอนแล้วนะครับ
บอกว่าได้พูดคุยกับครอบครัวก็ให้คำปรึกษาว่าอย่าลงเลย
เพราะภารกิจเยอะและจะไม่ดีต่อสุขภาพขอโฟกัสไปที่การทำทีมชาติไทย
เพื่อไปบอลโลกให้ได้สำหรับทีมชายครับ ส่วนการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์โลก
ที่อาเซอร์ไบจานน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับ
เจ้าของแชมป์โลกสองสมัยผ่านเข้ารอบชิง
พบกับทางเมิร์ฟดินเซลจตุรกีสุดท้ายเนี่ยแพ้ไปหนึ่งต่อสองยกนะครับ
เทนนิสก็คว้ารองแชมป์โลกเป็นสมัยที่สองมาครอง
ต่อจากปี สองพันสิบเจ็ด พาณิภัคก็บอกนะครับว่าเกมรอบชิงมันเบียดกันมาก
และถึงแม้จะแพ้ไม่เป็นไรทำเต็มที่แล้ว
และตั้งเป้าจะไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิกส่วน ที่แพ้แมชนี้
ก็จะไปเอาคืนในรายการเวิลด์กลางปีที่อิตาลีแทนครับ